โมทนาบุญให้กับ แม่ชี แม่ชี

ก่อนที่จะไปบวชยังนั่งทำรายการกับคุณอยู่เลย
อะไรกันเนี่ยแต่คุณรู้ใช่ไหม?

แล้วผมก็พูดในรายการด้วยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหนิงจะมีข่าวใหญ่

ค่าใช้อะไรคุณดำไม่รู้เรื่องไง อืม
ก็ใหญ่นะ คือคือเขาไม่รู้ไงว่าหนิงจะบวช
แต่ผมแค่บอกว่าพรุ่งนี้จะมีข่าวของคุณหนิงออกนะน่าจะเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ขยงขยายอะไรกันคือไม่รู้ไง
รู้อย่างเดียวตัวเองรู้ยกเว้นเรื่องตัวเองไม่รู้
พอเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลยโมโห
เพราะมดดำต้องเป็นคนที่รู้ทุกเรื่องนะอยากรู้ทุกเรื่อง

แมคโดนัลนะครับขอโทษลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
สั่งล้างเครื่องกาแฟนะฮะหลังที่ไปพบขาแมลงสาบเข้า
มีสิบอก ฮะ มีไหม มีลูกไหมอะอยากเห็นอะ นี่ไง
นี่ไงนี่ วายลอยขึ้นมาหลายขา
ดูดูนะแมคโดนัลนะครับออกหนังสือขอโทษลูกค้านะครับ
พร้อมกับสั่งล้างเครื่องทำกาแฟใหม่พร้อมให้ทีมงานเช็คสภาพ
บน มาตรฐานความสะอาดระดับโลก เลยนะครับเฮ้ยพี่ว่า
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับว่าจากกรณีที่มีผู้โพสต์ร้องเรียนนะฮะ
อ้างว่าพบขาแมลงสาปไปติดอยู่ในแก้วกาแฟ
เมื่อแจ้งกับพนักงานก็เปลี่ยนแก้วใหม่ให้

ก็ยังมีเศษซากขาแมลงสาปเช่นเดิม
กลายเป็นประเด็นที่สังคมวิภาควิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะครับ
ตามที่ได้มีการรายงานไปแล้วนะก่อนหน้านี้
ล่าสุดนะครับทางเป็นทางเพจนะฮะ
ได้มีการออกมาชี้แจงนะฮะถึงกรณีดังกล่าวนะครับ
แนบหนังสือชี้แจงแล้วก็ขอโทษในกรณีที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ

เหตุการณ์ดังกล่าวหลังจากผู้จัดการร้านทราบเรื่อง
ได้กล่าวขอโทษลูกค้าและเปลี่ยนแก้วใหม่ให้ทันทีนะ
ลูกค้ารับแก้วกาแฟใหม่ไปแล้วก็เดินไปทานต่อที่โต๊ะประมาณสิบนาที

ซึ่งทางทีมงานในสาขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ได้เปิดเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ
ถอดชิ้นส่วนทุกชิ้นเพื่อตรวจสอบทำความสะอาด
และทิ้งวัตถุดิบต่างที่อยู่ในเครื่องทิ้งทันที
นอกจากนี้นะครับทางบริษัทยังได้ส่งทีมงาน

และได้ทำความสะอาดอุปกรณ์
รวมถึงพื้นที่ทุกจุดภายในร้านอีกต่างหากด้วยนะครับ

ผู้นำธุรกิจอาหารมาตรฐานระดับโลก
มุ่งเน้นการดำเนินธุรกิจที่มีมาตรฐาน
คือ ของเขาเองใช่ไหมมันคือชื่อมาตรฐานของของ นะที่ผมก็ไม่รู้ ของเขา
ตอกย้ำเรื่องคุณภาพอาหารที่ดีมีมาตรฐานสม่ำเสมอนะครับ
การรักษาความสะอาดแล้วก็สุขอนามัยเนี่ยนะฮะ
โดยพนักงานต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้อง
เพื่อให้แน่ใจว่าได้ส่งมอบอาหารที่ปรัสจากเชื้อโรค
สารเคมีที่เป็นอันตรายและสิ่งแปลกปลอมต่างด้วยนะครับ

อันนี้คือผมไม่ได้ขยี้นะไม่ได้ย้ำ

พอดีต้องมาอ่านข่าวนี้จริงในข่าวนี้เขาเขียนมาบอกว่า

แสดงว่ามันอยู่ใน ใน มันบดอะ มันสองครั้งเลยเหรอ เหรอ มันเข้าไปในเครื่องอะตรงตรงทางออก แองจี้ตื่นก่อนไหม

ฟืด มันก็เข้าไปอยู่ข้างในอะดิ แสดงว่ามันอยู่ในเครื่องไม่ได้อยู่ที่แก้ว แล้วก็ไม่ใช่ตัวเดียว คือกดปุ๊บมันออกมาอีกเงี้ย
เหรอ ใช่ ครั้งที่สองยังเป็น ครั้งที่สองเขาก็เลยสุดท้ายก็เลยรู้ว่าน่า
มันเข้าไปได้ยังไงอะ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้แต่
ผมเคยเห็นคนสมัยก่อน อันนี้เรื่องจริงเลยนะเห็นคาตาเมื่อก่อนเนี่ยมี
มีเพื่อนคุณแม่ผมแต่อายุ
เป็นความเชื่อแล้วล่ะว่าดี ผมงงมากเลย
นี่เรื่องจริงนะนี่สาบานเลยเรื่องจริงไม่ได้ญาติ เป็นญาติคุณหนุ่มไหม นี่ฉันไม่เคย

เขาเห็นว่าดีเห็นว่า เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับโดบเขาอะไรอย่างเงี้ย เกิดมาไม่เคยได้ยินเลยได้ยินไหม ไม่อะ

เอามือตีก็หนักพอแล้ว กิน

แล้วเขาดูอยู่ แต่ก็ดีนะคะ

ถือว่าเป็นเป็นใยผักกะเพราไป
ปรากฏดึงออกมาก็ไม่หมดสักที ดีนะเส้นมันยาว เฮ้ยแต่คุณภาพ เออโล่ง เลยโล่งไป